ก็เป็นเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของพยาน
ฝั่งของครูปรีชาก็คือในแผน
ก่อนหน้านี้นายแผนหรือว่านายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม
เดินทางไปส่งหนังสือ
ร้องเรียนต่ออธิบดีสารอาญา
เนื้อหาใจความของหนังสือร้องเรียนก็คือ
บอกยืนยันตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะกลับคำให้การ

ในช่วงของการที่ตำรวจเรียกตัวไปสอบสวน
เอาง่ายเหมือนทางกองปราบเนี่ย
รุมคมครูให้กลับคำให้การ

มองกองปราบตอนนี้แล้วก็ไปยื่นหนังสือต่ออายการ

เพื่อบอกว่าให้ถึงมือนายกรัฐมนตรี
ใช่ค่ะเป็นการยื่นหนังสือร้องทุกข์นะคะ
บอกจะเป็นการยื่นถึงนายกรัฐมนตรี
อันนี้ขออีกหนึ่งเรื่องเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะบอกขอให้เปลี่ยนคณะพนักงานสอบสวน

กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ขอเปลี่ยนได้ไหมขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนได้ไหม

นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือแผนพยาน
เป็นคนที่บอกว่าอ้างว่าเห็นร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ซึ่งเป็นคู่กรณีของนายปรีชาไคร่ครวน
เมื่อวานนี้ไปยื่นหนังสือถึงผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
บอกขอความเป็นธรรมหลังจากที่ถูกออกหมายเรียก
ให้มารับทราบข้อกล่าวหา
โดยนายแผนออกมาระบุบอกว่าที่ผ่านมาเป็นเพียงพยาน
พยานให้ของฝั่งครูปีชาได้เดินทางไปให้กับปากคำ

จากนั้นพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
แจ้งให้ไปพบระบุถ้ายังให้การเหมือนเดิมตอนนั้นติดคุกแน่

ประกอบกับทราบจากสื่อมวลชนว่าตัวเองตอนนี้กำลังจะถูกออกหมายจับ
ก็เลยไม่ไว้วางใจมายื่นเรื่องขอให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวน
ที่ไม่ใช่กองบังคับการปราบรามและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นอกจากนี้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับนายแผนบอก
การที่เป็นพยานถูกเรียกเข้ามาให้ปากคำ
ทำไมถึงโดนออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา

วันดังกล่าวตัวเองจะไปพบพนักงานสอบสวน
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่เห็นหมายเรียก
ทราบเพียงจากสื่อมวลชน
ทั้งนี้ไม่ได้รู้จักกับนายปรีชาเป็นการส่วนตัว
และไม่ได้ร่วมขบวนการอย่างที่ถูกอ้างถึง
การออกมาเป็นพยานไม่ได้มีความมั่นใจ
หวยสามสิบล้านบาทเป็นของนายปรีชา
แต่เป็นการให้ข้อมูลตามที่ตัวเองเห็น
ยืนยันข้อมูลเหมือนเดิมเขายืนยันแบบนี้ว่า

และข้อมูลนี้ก็บอกไปตั้งแต่ภาคเจ็ดแล้วนะ

แต่เห็นตอนที่มีคนถืออยู่ในมือ
และได้ยินเสียงคนคุยกันบอกว่า

เขาให้ข้อมูลแบบนี้ฟังเสียงเขาค่ะ

ก็จะโดนจับออกหมายจับ ผมก็เลยต้องหาความยุติธรรมให้ตัวเองหน่อยครับก็ไปรับ
ทราบข้อมูลจากที่ไหนมาไม่รู้อะผมเพราะว่า แล้วก็เรียกผมไปไงผมก็ต้องไป
ให้ปากคำถูกไหมฮะถ้าไม่ไม่ไปก็โดนออกหมาย
เรียก ถ้าออกหมายเรียกไม่ไม่ไปรับไม่ไปก็โดนออกหมายจับผมก็ต้องไป
ถูกไหมฮะแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะตัวเองจะโดนมาเป็นแบบนี้
ผมก็ไม่ทราบนะว่า การสู้หวยเป็นอะไรไงแต่ผมเห็นแค่นี้ไอ้คำว่า ไอ้คำว่าเขาจะเก็บที่ไหน
อะไรยังไงนะผมไม่ทราบ พี่อยู่ในระยะที่ใกล้กับเขาใช่ไหมถึงได้ยินเขาพูด รู้จักกันไหมครับตอนนั้น ก็ประมาณไม่น่าเกินสองเมตรครับ ไม่ไม่รู้จักกันครับ
เขาคุยกับผู้หญิงอยู่ค่ะคือจริงแล้วนะถ้า ทุกคนแบบว่า ทุกคนเวลามี
ปัญหาโดนสอบโดนกดดันคุณก็ต้องคิดถูกไหมฮะแล้วจริงจริงมันไม่ใช่
เรื่องของเรา แต่เรามาเนี่ยเรายังโดนขนาดนี้ ถ้าเขาแนะนำมาหรืออะไรอย่างเงี้ย มีทางที่ดี
กว่าเราก็ต้องทำแต่คราวนี้ว่าถ้าทำแล้วเราไม่ได้ตามนั้น กลับมาเรามีโทษ
นายแผนก็ย้ำนะฮะ
โดนขู่ให้กลับคำให้การนะครับ

ไปเป็นพยานในเหตุการณ์
แต่ฉะไหนถึงโดนออกหมายเรียก

ในวันที่ สิบห้า มีนาคมคือวันพรุ่งนี้

แต่ขณะนี้ยังไม่เห็นหมายเรียก
ทราบเรื่องจากสื่อเท่านั้นเองนะครับ

การมาเป็นพยานและโดนแบบนี้

ใครจะกล้ามาเป็นพยานอีกล่ะ

ตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด
บอกถึงกรณีที่ในแผน

ว่าถูกพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

และเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบกว่า สามสิบ นาย
บังคับให้กลับคำให้การนั้น

บอกว่าวันที่เชิญตัวนายแผนมาให้ปากคำ

เป็นผู้สอบปากคำนายแผนเอง

เป็นห้องวิทยุของสถานี

จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเจ้าหน้าที่

เข้าไปกดดันนายแผน

มันก็แน่นอัดแน่นกันเต็มแล้ว

ทุกคนตั้งใจทำหน้าที่

ตามแบบแผนความถูกต้อง

แล้วก็เอาตำรวจมากดดันตั้งสามสิบกว่าคน

แต่พลตำรวจตรีมัยตรีบอกพลตำรวจโทษธิติราชไม่ได้เป็นผู้สอบเลย

และนายแผนไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมแบบนั้นได้ยังไง
แต่อย่างไรก็ตามพลตำรวจตรีมัยตรีบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขา
เขาอยากไปยื่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาทำได้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นคู่กัน
แล้วหลายคนก็จับตามองเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินคดี
กับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีตผู้บังคับการ

เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสำนวน
การบิดเบือนสำนวนต่างนะคะ
เรื่องนี้ผู้บังคับการกองปราบ
ขออภัยนะคะผู้บังคับการปราบราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
เปิดเผยออกมาแบบนี้นะคะบอกว่าตอนนี้
ทางทีมทนายความของพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล

ในการรวบรวมพยานหลักฐานและเตรียมทำเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษร
แล้วก็จะส่งให้กับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบ
รามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ชี้มูลความผิดให้ทันภายในสามสิบวัน
ขอเวลาหน่อย สิบห้า วันในการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ

ผู้ที่มีการสนับสนุนให้เจ้าพนักงาน

ก็คือมีข่าวว่าจะมีการออกหมายเรียกใช่ไหมคะ
ครูปรีชาเจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัด
ก็เตรียมแล้วสำหรับการออกหมายเรียกนะคะ
ซึ่งล่าสุดทั้งหมดนี้ทั้งสามคน

ยังไม่แจ้งขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหา

ความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้

คุณฟ้าตอนนี้จะพูดอะไรอีกไหม
คุณฟ้าก็คือนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยเพื่อนสนิทของครูปรีชา
บอกว่าตอนนี้ยังคงให้การสนับสนุนครูปรีชาอยู่นะ
เพียงแต่ตอนนี้ขอลดบทบาทที่จะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
หลังจากทนายความเขาให้คำแนะนำมา
และก็ยังเชื่อว่าครูปรีชานี่แหละเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้านตัวจริง
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของร้อยตำรวจโทจรูลที่กาญจนบุรี
เมื่อวานนี้เปิดบ้านให้สื่อมวลชนเข้าไปพูดคุยได้แล้วนะ
โดยบอกว่าจะให้สื่อมวลชนพบได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ซึ่งหากวันใดไม่อยู่จะติดป้ายบอกไว้หน้าบ้านนั่นแหละ
พร้อมพูดถึงพยานฝั่งคู่กรณี
มันเหมือนการแสดงละคร ที่ออกมาแล้วก็หายไป
พร้อมย้ำว่าการทำอะไรจะต้องมีหลักฐานให้มากกว่านี้ค่ะ
ครับ ความคืบหน้านะหวยทั้งสองคดี

ติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะ